เรามาดูเรื่องต่อไปเนี่ยโอ้โหไม่รู้จะกี่บาปนะคุณนะ
คือหนึ่งไปหลอกลวงคนที่ตั้งใจจะบวช
ว่าจะมาเป็นเจ้าภาพให้และสุดท้ายไม่มาเป็นเจ้าภาพ
สองหลอกลวงผู้มีใจบุญ
เพื่อรับเงินบริจาคจะมาเป็นเจ้าภาพในการบวช
สุดท้ายไม่ได้เอาเงินนั้นไปใช้ในการบวช
และสามหลอกพระที่วัดให้ไปเปิดบัญชี
เพื่อรับเงินบริจาคและเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเอง
คุณว่ากี่บาปกี่บาปนะฮะ
ก็แล้วแต่เลยนะคุณนะยมบาลท่านเป็นคนตัดสิน

เพราะว่ากรณีในเฟซบุ๊กมีการแชร์ภาพของผู้ชายสองคนนี้
พร้อมกับท่านเจ้าอาวาสวัดหนึ่งแล้วก็หลวงพี่
ซึ่งเป็นพระลูกวัดอีกคนนึงนะครับ
เหมือนเตรียมการว่าสองคนนี้กำลังจะบวช
แล้วเห็นในมือหลวงพี่ไหมถือสมุดบัญชีด้วยนะ
เรื่องนี้นะฮะมีการแชร์ออกไปแล้วคนในรูปสองคนนะ
ซึ่งเป็นโยมนะฮะก็คือนายบุญมีศรีด้วงอายุยี่สิบเจ็ดปี
และนายนนติชัยโสภากุลอายุ สามสิบสาม ปี
ซึ่งมีความตั้งใจจะบวชแต่ว่ามีฐานะยากจน
ทีนี้มีคนเสนอมาบอกว่าจะเป็นเจ้าภาพในการบวชให้
เขาทั้งสองคนก็เอาสินะครับ
โดยไม่รู้ว่าคนเสนอเนี่ยจะเป็นเจ้าภาพเนี่ย
หลอกลวงไปเปิดบัญชีรับบริจาคนะครับ

คนที่หลอกลวงก็เอาไปโพสต์ในโซเชียล
บอกว่าขอรับบริจาคเงิน
เพื่อเป็นกองบุญในการที่จะเอาไปบวชคนทั้งสองคนนั้น
ระบุเลขที่บัญชีระบุชื่อบัญชี
เป็นบัญชีของพระปียวัตรปุ๋ยไฟล์
ทีนี้ครับมีคนใจบุญโอนเงินร่วมเป็นเจ้าภาพ
ยอดรวมนะคุณ ประมาณสักแสนกว่าบาท
ทีนี้ครับผู้สื่อข่าวไปตรวจสอบกับพระปียวัตรปุยฝ้าย
อายุสามสิบปีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดบ้านบัววัด
พระที่ปรากฏชื่อเป็นเจ้าของบัญชีแล้วก็ในรูปถ่ายเมื่อสักครู่นี้
รวมถึงชายสองคนในภาพก็คือนายบุญมีแล้วก็นายนนติชัย
นะครับ เรื่องราวเนี่ยมันเป็นอย่างนี้
ทั้งสองคนกันหนึ่งรูปถูกหลอกเช่นเดียวกัน
ไม่ได้เป็นผู้ร่วมขบวนการแต่อย่างใดนะครับ
พระปียวัตรบอกว่ามีคนคนหนึ่งชื่อว่านายจักรพล
เป็นเพื่อนของอัตมาเองสมัยเรียนติดต่อมา
บอกว่าจะมีคนมาบวชที่วัดสองคนนะ
ก็คือนายบุญมีกับนายนนติชัยนะครับ
ซึ่งพระรูปนี้คือพระปิยวัตรท่านก็รู้จัก

ก็บอกว่าดี อนุโมทนาบุญนำนะนี่คือภาษาอีสาน
อนุโมทนาบุญนำใครจะมาบวชแล้วใครจะเป็นเจ้าภาพ
นายจักรพลบอกว่าเดี๋ยวจะเป็นเจ้าภาพให้ ค่ะ

พฤษภาคมนายจักรพลที่อ้างตัวจะเป็นเจ้าภาพงานบวช
พานายบุญมีและนายนนชัยมาหาอัตมา
พร้อมกับถ่ายรูปคู่กับเจ้าอาวาส
ตอนนั้นทุกคนก็เข้าใจว่านายจักรพลจะเป็นเจ้าภาพงานบวชจริง
เพราะนายจักรพลมีศักดิ์นะเป็นญาติของนายนนติชัยด้วย
และอย่างนายจักรพล ก็ขับรถมาดูท่าทางจะมีเงินอยู่

ก็ดูดีน่าจะใจบุญน่าจะมีเงิน
เอามาทำเป็นกองบุญทุนบวชเนี่ยนะครับจากนั้นนายจักรพลชวนอัตมาเนี่ย
เปิดบัญชีธนาคารซะงั้นโดยมีกลอุบายอย่างนี้
บอกว่าพระปียวัตรที่วัดเนี่ยยังขาดเหลืออะไรอีกไหม

พระปิยวัฒน์ท่านก็บอกไปเออมีองค์ประธานพระองค์ประธานไหม
องค์ใหญ่นะทางวัดยังไม่มีเลย

นายจักรพลก็เลยหลอกลวงแบบนี้บอกว่า

แล้วก็พาพระปียวัตรไป ธนาคารนะคุณนะฮะ
นี่อุบายแล้วก็กลลวงนะครับ
ฟังเสียงท่านหน่อยนะฮะ

อาตมาก็ว่าอยู่คันไปเปิดบัญชีนี่หาบัญชีเฮ็ดออกแบบโซเชียลบอกบุญไปในเฟซในหยังข่อยบ่เอานำเด้ ข่อยบ่เอาเด้อาตมาว่าอยู่เออ ข่อยบ่เอา
บ้านเพิ่นก็ว่าบ่บ่ครับบ่ยากบ่เดือดร้อนปานนั้นดอก เออ บ่เดือดร้อนปานนั้นดอกเพิ่นว่า
ถ้าว่าคันเงินมาทำราคาพระหกพันนี่อาจารย์ก็ต้องไปปิดบัญชีเพิ่นว่า
กับผมก็ว่าอาจารย์อ่าไปเปิดบัญชีมาแล้วนี่อาจารย์จะถือแต่ เอ ที เอ็ม สมุดผมผมเสียไว้นำ เออเพิ่นว่า
เออเนี่ยนะครับพระปียวัตรท่านบอกโอ้โห ไม่รู้เลยว่านายจักรพลเนี่ย
จะเข้าสู่กระบวนการหลอกลวงหลังจากนั้นนะครับ
เพราะว่าหลอกคนที่ตั้งใจจะบวชแล้วนะ
เอาสองคนนั้นมาอ้างกับพระว่าสองคนนี้จะบวชนะครับ
แล้วก็หลอกเจ้าอาวาสแล้วก็หลอกพระปิยวัตรด้วย

นายจักรพลก็จัดการเลยนะเอาสมุดบัญชีไปเก็บไว้นะครับ
แต่พระท่านไม่ค่อยจะเชี่ยวชาญเรื่องเทคโนโลยีเท่าไหร่นักนะฮะ
ทีนี้ความมันแตกตรงที่ว่า
ที่มีภาพของพระปียวัตรท่านถือบัญชี แบบนี้เลย นะครับ
ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพงานบวชเอาภาพพระท่านมาอ้างนะครับ
ทีนี้พอคนในชุมชนรู้เพราะว่ามีการบริจาคเงินไปเยอะ
คนในชุมชนก็เริ่มที่จะมาถามพระ
ว่าท่านจะมีการบวชจริงหรือเปล่าแล้วก็เรียกเงินบริจาคเหรอ

ใช่ทีนี้พระปียวัตรก็เลยเรียกคนในชุมชน
แล้วก็รวมถึงนายบุญมีและนายนนติชัยมาด้วย
มาสอบถามกันว่าพวกเราไปเปิดรับบริจาคไปหลอกลวงหลอกโลกหรือเปล่า
สรุปคือทั้งพระแล้วก็โยมทั้งสองคนนี้ไม่ได้หลอก
แต่คนที่หลอกคือนายจักรพล
เอาเรื่องนี้ไปทำมาหารับประทาน
ด้วยการรับบริจาคเงินเข้ากระเป๋าของตัวเอง
ล่าสุดพระปียวัตรท่านไปปิดบัญชีธนาคารแล้ว
แต่คาดว่าเงินที่ถูกนายจักรพลดึงออกไปเป็นแสนแล้ว
เพราะเงินในบัญชีที่อายัดไว้มันเหลือแค่ สามหมื่น บาท
แล้วก็พานายบุญมีนายนนชัยนนตชัยนนติชัย
เข้าแจ้งความไว้ที่สพวาบรินชำราบด้วย
ให้ดำเนินคดีกับนายจักรพลฐานช่อกงประชาชน
ขณะที่แอดมินเพจบอกบุญทั่วไทย
ได้เข้าแจ้งความไว้ที่สพภูพิงราชนิเวศจังหวัดเชียงใหม่ด้วย
หลังจากที่ถูกนายจักรพลหลอกให้ส่งเครื่องกองบวชราคา เจ็ดพัน บาทไปให้
โดยที่ยังไม่จ่ายเงินนายจักรพลไม่ยอมจ่ายเงิน
นี้ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับขบวนการหลอกลวงของนายจักรพล
ไม่มีส่วนในการเปิดรับบริจาคแต่อย่างใด
ทั้งหมดทั้งมวลเป็นการทำของนายจักรพลเพียงคนเดียว
ทีนี้สงสารคนคุณคนตั้งใจบวชเนี่ย
นักข่าวเราก็ไปถามว่าพี่ยังตั้งใจบวชอยู่หรือเปล่า
เขาบอกอยากบวชนะแต่พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ก็ไม่รู้จะยังไง
ส่วนแม่ของคนที่ตั้งใจบวชตอนแรกบอกดีใจได้เพียงข้ามคืน
ว่ามีคนจะมาตั้งกองบุญกองบวชให้
ปรากฏมาหลอกลวงกันแบบนี้เสียใจที่สุดในชีวิตเลย

แล้วมูลค่าความเสียหายคือคนน่าจะบริจาคไปยอดรวมเป็นล้านเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
ใช่ล่าสุดที่เช็คเนี่ยกับนักข่าวเนี่ยนะคะ
ขอให้จับตัวนายจักรพลได้เร็วนะคะ
แล้วก็จะได้เอาเงินมาคืนชาวบ้านด้วย
แล้วก็ทำบาปอะไรไว้นะก็รับกรรมนะฮะ